ถึงแล้วครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ

นำหนังสือมายื่นให้กับผู้ชุมนุม

จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นะครับรายงานสดมาจากแยกราชประสงค์ครับ

พาคุณผู้ชมกลับมาที่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
ด้านหลังของผมขนาดนี้ภัยดาวดิน
ได้เดินทางมาที่บริเวณหน้าพื้นที่ชุมนุมแล้วนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้นะครับ
ภัยดาวดินกำลังประกาศ บอกสื่อบอกกับกลุ่มมวลชนนะครับ
จะให้กลุ่มมวลชนทุกคนมาร่วมกันร้องเพลงชาติ
ให้กลุ่มมวลชนทุกคนมาร่วมประกาศ

นี่เป็นคำแถลงของไผ่ดาวดินเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
เพิ่งเดินทางมาถึงพื้นที่
เมื่อประมาณสามนาทีที่ผ่านมานี่เอง

กลุ่มผู้ชุมนุมก็จับจองพื้นที่
แล้วก็ทยอยเดินทางกันมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องด้วย
นี่เป็นภาพสดที่คุณผู้ชมได้เห็นกันขณะนี้
กลุ่มมวลชนจำนวนมากนั่งปักหลักกันอยู่บริเวณถนนราชดำริ
ส่วนไผ่ดาวดินยังคง ประกาศพูดคุยกับมวลชนอยู่บริเวณนี้
ก็เดินทางมาถึงในพื้นที่ชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่เป็นภาพให้คุณผู้ชมดูสดขนาดนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมเมื่อประมาณสิบนาทีที่ผ่านมาครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีได้มา อ่านคำประกาศนะครับ
ต่อหน้ากลุ่มมวลชนบอกว่าตามที่นายจตุพัฒน์บุญพัฒนรักษาหรือไผ่ดาวดิน
ได้มีการเชิญชวนให้มีการชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์แขวงลุมพินี
เขตประทุมวันนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกา
ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะโดยตามกฎหมายผู้ที่ประสงค์จะจัดการชุมนุมสาธารณะ
ต้องแจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้ง ก่อนเริ่มการชุมนุมไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่การชุมนุมครั้งนี้กลุ่มผู้ชุมนุมไม่แจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้งการชุมนุม
ตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สิบ
ถือว่าเป็นการชุมนุมสาธารณะที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา สิบสี่
ดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการรักษาความสงบเรียบร้อย
และอำนวยความสะดวกของประชาชนในการดูแลการชุมนุมสาธารณะให้เป็นไปโดยสงบ
และไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
อาศัยอำนาจตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
จึงให้ผู้ชุมนุมเลิกการชุมนุมภายในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้
กรณีไม่เห็นชอบด้วยกับคำสั่งห้ามการชุมนุมของผู้รับแจ้ง
มีสิทธิ์อุทธรณ์คำสั่งต่อผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าภายในสิบห้าวัน
นับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้ง
เป็นคำประกาศที่ พันตำรวจเอกนิติวัฒน์แสนสิ่งนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี
ได้มาประกาศเมื่อประมาณสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ

กลุ่มมวลชนก็ยังคงปักหลัก

เลยไปบริเวณสะพานลอยเขียวแล้ว

ก็เริ่มทยอยเดินมาเรื่อยนะครับ

คณะราษดรนำโดยไผ่ดาวดินตอนนี้ก็มาถึงบริเวณพื้นที่ชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยการรักษาความปลอดภัยของกาดอย่างเต็มที่นะครับ
ขณะเดียวกันพาคุณผู้ชมมาดูบริเวณหน้า เวทีนะครับ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดแยกราชประสงค์นะครับ
ก็จะเห็นได้ว่ามีกาดของกลุ่มแกนนำกลุ่มมวลชนได้จับมือกันยืนอยู่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
เพื่อไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน

นี่เป็นบรรยากาศขณะนี้บริเวณตรงแยกก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งผู้ชายผู้หญิง
มีทั้งหมวกกันน็อกแล้วก็จะเห็นว่ามีปอกแขนสีเขียวนะครับ
ปอกแขนสีเขียวนี่คือเป็นปอกแขนของ กลุ่มกาดนะครับ
แล้วก็กลุ่มสื่อของทางแกนนำที่จะใส่ปลอกแขนสีเขียวเป็นสัญลักษณ์ให้ดูว่าเป็นของกลุ่มแกนนำในครั้งนี้นะครับ
ก็มีการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดขณะเดียวกัน
ขยิบออกไปก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
มาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยทั้งเรื่องของการจราจรแล้วก็เรื่องของการชุมนุมในวันนี้ด้วย
ขณะเดียวกันการจราจรบริเวณถนนราชดำริแยกราชประสงค์ต่างๆตอนนี้ก็เริ่มที่จะติดขัดแล้วก็ปิดการจราจรแล้วนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ที่แยกราชประสงค์
ใครจะเดินทางมาบริเวณนี้ใช้รถยนต์ส่วนตัวควรหลีกเลี่ยงนะครับแต่รถไฟฟ้าแล้วก็ห้างสรรพสินค้าบริเวณนี้ยังคงเปิดให้บริการตามปกติครับ
ครับขอบคุณครับคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับรายงานจากแยกราชประสงค์